แต่อีกหนึ่งคู่อาจจะไม่ต้องรอแล้ว
เพราะเตรียมอาจจะมีข่าวดีแล้ว
พิธีกรสาวใจบุญพี่เก๋ชนระดา
นางฟ้าของน้องหมา

ชนระดายังไม่ไปแต่ว่าเขาต้องบอกว่าความรักกับไฮโซ
หวานใจของเขาเนี่ยตอนนี้หวานหยดติ๋งเลยทีเดียวนะคะ
หลายคนก็เลยบอกว่าเมื่อไหร่พี่เก๋จะเลิกกลายเป็นเจ้าสาวที่กลัวฝนสักที

แถมล่าสุดเลยคุณผู้ชมค่ะมีภาพที่ฝ่ายชาย
เขาไปเข้าคอร์สตรวจสุขภาพร่างกายที่โรงพยาบาล
ก็เลยทำให้หลายคนเนี่ยเตรียมเฮกันแล้วว่าเนี่ยแหละกะ
นี่แหละค่ะเป็นการส่งสัญญาณเตรียมวางแผนสร้างครอบครัวกับฝ่ายหญิงหรือเปล่า

แต่ว่างานนี้นะคะสาวเก๋เขารีบปฏิเสธทันทีเลยบอกว่า
เป็นการไปตรวจร่างกายเฉยแต่ว่าก็แอบแง้มเบาว่า
อาจจะมีข่าวดีในปีหน้าก็เป็นได้ค่ะ
อื้อหือ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะพี่ก็ลุ้นไปด้วยนะพี่ก็ตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นฟรีหลายรอบแล้วค่ะอย่าเลยตื่นเต้นเลย
เอาแบบไม่คาดหวังเดี๋ยวมันจะแบบว่ามาแบบเซอร์ไพรส์เองดีกว่า
ที่สุดแล้วเนี่ยมันเป็นส่วนประกอบหนึ่งของความรักนั่นเอง
แต่ว่าแน่นอนเรามีครอบครัวซึ่งเวลาเรามีความรักเรามีความสุข
แล้วก็อยากให้คนรอบข้างเราคุณพ่อคุณแม่เราครอบครัวเราทั้งสองฝ่ายมีความสุขด้วย
เพราะฉะนั้นเรื่องของพิธีกรรมเนี่ยมันก็ต้องมีเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ
จริงก็ไม่น่านานนะคะไม่น่าไกลอะไรอย่างนี้ค่ะ
ปีหน้านี่มีโอกาสเป็นไปได้ไหมครับ อืมเร็ว

ก็พร้อมสมชื่อนะคะเห็นว่าอย่างที่บอกแล้วว่าเรื่อง
ใช้ชีวิตคู่อย่างที่บอกว่าเราเห็นตัวอย่างมาเยอะ

คุณหมอพอไปตรวจสุขภาพนี่คือตรวจเรื่องมี
คือพี่เก๋เนี่ยเห็นว่าเราก็แบบว่า

แต่ว่าหนึ่งในของขวัญที่สำคัญที่สุดก็คือร่างกายสุขภาพของเรา
พี่ก็เลยซื้อแพ็คเกจตรวจสุขภาพเป็นของวันเกิด
ก็เลยเพิ่งไปตรวจสุขภาพล่าสุดเร็วนี้เอง

ค่ะเขาก็ healthy ดีหัวใจเลือดสูบฉีดดีแต่อาจจะมีความดันสูง

น้อยอะไรอย่างนี้ค่ะ แข็งแรงมากทุกส่วนเพราะ

แฟนใหม่เหรอคะ จมูกอะจมูกเออแต่เดี๋ยว

เพราะคุณเก๋ก็ พูดรัวเลยฮะพูดเร็ว บอกไงคุณผู้ชม

ปืนกล เก๋ชนระดาดีกว่าเขาเป็นนางฟ้าของน้องหมาน้องแมวเลยนะ